ทีนี้มาดูความคืบหน้ากันต่อค่ะกรณีนายชัยยาตะนาอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเชียงใหม่ได้ออกหมายจับแล้วก็เป็นประกาศจับเพราะว่านายชัยยาคนนี้เป็นบุคคลอันตราย ครับ
ตอนอายุสิบสี่ก่อเหตุฆ่าพ่อเลี้ยงตอนนั้นเป็นเยาวชนติดคุกไปสามปีออกมาไม่เข็ดก่อเหตุข่มขืนแม่แท้
เมื่อสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วแล้วก็ทำร้ายร่างกายพี่สาวของตัวเอง
ตำรวจเขาก็พยายามตามหาตัวนายชายาหนีไปอยู่ในป่าที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานนี้รวบตัวได้ตำรวจเขามีแผนแบบโอ้โหแยบยนต์ต้องชื่นชมตำรวจ
ตำรวจบอกว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนนึงเชื่อว่านายชายาต้องติดต่อไปแน่สนิทกันมาก
ตำรวจก็เลยขอความร่วมมือกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ให้ความร่วมมือ
นายชายาติดต่อไปจริงเขาก็เลยเข้าไปหานายชายา
นายชายาบอกหิวไม่มีอะไรกินอยู่ในป่ากินแต่ไข่มดแดง
ก็เลยเข้าไปมีกล้วยไปให้มีเหล้าไปให้และในเหล้าตำรวจใส่ยานอนหลับไป
นายชายาก็ดื่มกับเพื่อนผู้หญิงจนเมาด้วยง่วงด้วยเพื่อนผู้หญิงก็เดินกลับ
นายชายาไหวตัวได้ ตอนเมาง่วงก็ยังวิ่งหนีตำรวจ
วิ่งหนีไปอีกหลายกิโลตำรวจก็ตามตามรายงานข่าวบอกว่าตำรวจ
เดินไม่ได้ต้องหิ้วปีกอุ้มขึ้นรถกระบะตำรวจเนี่ยค่ะ
พอพาไปที่โรงพักฟื้นขึ้นมาอ้างว่าก่อนหน้านี้จำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้ว่าก่อเหตุอะไรไปบ้าง แต่ขอไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ ครับ
อ่าที่อย่างนี้รู้แต่ว่าวันนี้เนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปฝากขังนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหมือนไม่สลดอะ
ไม่สะทกสถานอะไรยังยิ้มหัวเราะหันมายิ้มให้นักข่าวนะ อืม
แต่ว่าเบื้องต้นนายชายารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
และอย่างที่บอกก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแล้วค่ะ
เขาสามารถปฏิเสธในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้
ช่วงสายวันนี้ร้อยตำรวจเอกธนาวุฒิเสมอ
รองสารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี
นำตัวนายชายาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
ตอนที่ควบคุมตัวเดินออกมาจากห้องควบคุมตัว

นายชายาไม่มีสีหน้าท่าทีที่กังวลอะไร
ดูเหมือนไม่สลดค่ะเนี่ยยิ้มแบบนี้ค่ะ

ก็เดินยิ้มมาเรื่อยหันมายิ้มให้นักข่าวหัวเราะอะไรแบบนี้

อแล้วก็พูดว่าอยากจะขอโทษแม่

จะกลับตัวเป็นคนดีไม่ทำผิดอีก
นอกประชุมอย่างนี้ ไหนอะไปแล้วเหรอคะ?

อยากจะขอโทษพ่อแม่จะได้บ้างครับ

แล้วจากนี้ไปถ้าออกพ้นคุกประมาณนี้

ผม
เดินออกมาปุ๊บหัวเราะออกมาเลยอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าจะสำนึกผิดได้จริงหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิตำรวจเจ้าของคดีก็เลยบอกว่า
หลังจากที่นายชายาได้ติดคุก

พอออกมาติดคุกอยู่สามปี
ออกมาก็มาก่อเหตุทำลายทรัพย์สินในบ้านของตัวเอง
ตอนนั้นแม่แท้ก็ไปแจ้งความนะคะ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีต้องโทษในเรือนจำเก้าเดือน
พ้นโทษออกมาก็ก่อเหตุอีกอะก็ไม่เข็ดนะคะ
นายสมพรนำพาอายุห้าสิบสามปีเป็นเพื่อนบ้าน
บอกว่าตอนนี้โล่งใจที่ตำรวจจับตัวนายชายาได้แล้ว
เพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็กลัวเรื่องของความปลอดภัย
กลัวกันมาเป็นเดือนเพราะหนีอยู่เป็นเดือนนะคะ
ก็โล่งใจแล้วนะครับเนาะ โล่งใจแล้ว หวาดกลัวกันมากี่วันครับเนี่ย
เป็นเดือนอะ เออพวกผู้ชายนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นพวกเออผู้หญิงอะ
เห็นว่าที่คนที่หาของป่ามาขายนี่ไม่กล้าเข้าป่าเลยใช่ไหมครับ

ทำไมครับเพราะเขามีอาวุธหรือว่ามีอะไรครับ?
เขาไปขโมยปืนชาวบ้านไป

ใช่เพราะตอนหนีอยู่เนี่ยนายชายาขโมยปืนชาวบ้านไปด้วย
แล้วก็หนีอยู่ในป่าหนีอยู่เป็นเดือน
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
บ้านยังคงปิดเงียบแม่ก็ไม่กล้ามาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
พี่สาวก็ไม่กล้ามาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
เพราะว่ายังกลัวเรื่องของความปลอดภัย
ก่อนหน้านี้พี่สาวเคยให้สัมภาษณ์ว่า
ที่ผ่านมานายชายาน้องชายอะนะ
ชอบทำร้ายคนในบ้านทำร้ายมาตลอด
ถ้าไปแจ้งความกับตำรวจเขาก็จะหนีเข้าป่า

ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีนะคะ
ก็ขอให้สำนึกได้จริงก็แล้วกัน นะ นะคะ